กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ

ในนามของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ขอตอบข้อชี้แจงคำถาม
ข้อตำหนิของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ที่มีตั้งคำถามต่อรัฐบาลและก็ได้ทำการตรวจสอบอย่างเข้มข้น

ก็ราคา ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ยางพาราอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทครับ
ส่วนราคาปาล์มนั้นเก้าบาทต่อกิโลกรัม
ซึ่งก็พยายามดูแลราคาเหล่านี้ประกันรายได้เหล่านี้

ประการต่อมาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อ
ก็ต้องบอกว่าทุกคนพยายามพูดกันมากว่าแพงทั้งแผ่นดิน
อยากจะบอกว่าคงปฏิเสธไม่ได้ว่า
แพงทั้งแผ่นดินเท่านั้นมันแพงทั้งโลก

ว่าเงินเฟ้อประเทศไทยจะขึ้นไปถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์

ประเทศอื่นก็มีอัตราเงินเฟ้อสูงไม่แพ้ประเทศไทยเช่นกัน
เช่นณวันนี้อัตราเงินเฟ้อที่สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนั้น
สหรัฐอเมริกานั้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประเทศไทยนั้น สี่จุดเก้า
คำถามต่อมาที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กรุณาสักถามคือ
นั้นเป็นสวัสดิการอนาถา ก็จะตอบว่าสวัสดิการรัฐนั้นไม่อนาถา ทำไมทำทั่วหน้าไม่ได้

ผมอยากจะกราบเรียนว่าตัวเลขก็ไม่โกหกเหมือนกัน
ประการแรก ถ้าจะดูเรื่องของสวัสดิการนั้น
ไม่อยากให้ดูแค่มิติเดียวอยากให้ดูครบทุกมิติ
และมิติให้ดูนั้นอยากจะให้ดูครบวงจรด้วยครับ
ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองห้า
ที่ดูแลงบสวัสดิการของประชาชนผมยืนยันว่าไม่อนาถาแน่นอน
ถ้าจะวัยเด็กมีงบประมาณสนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิด
งบประมาณสงเคราะห์ครอบครัวเด็กขาดแคลนและเด็กฝากเลี้ยงตามบ้าน
งบประมาณช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูครอบครัวอุปถัมภ์
งบประมาณจัดการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิบห้า ปี
งบประมาณกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
งบประมาณเงินอุดหนุนสภาเด็กและเยาวชน
งบประมาณอาหารกลางวันนักเรียน งบนงโรงเรียน
น นอกจากนั้นแล้วเมื่อสู่วัยทำงานก็ยังมีเงินชดเชยกรณีว่างงาน
เงินชดเชยกรณีว่างงานจากการถูกเลิกจ้าง
ชดเชยกรณีว่างงานจากการลาออก
ผู้สูงอายุซึ่งมีการพูดกันมากว่า
วันนี้เรามีเบี้ยสนับสนุนผู้สูงอายุ
มีสวัสดิการสนับสนุนการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี
งบปรับปรุงซ่อมแซมบ้านปรับปรุงซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ
งบช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่ง
งบพัฒนาที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อย
งบปรับปรุงที่อยู่อาศัยเพื่อแก้ปัญหาชุมชนแออัด
งบสนับสนุนเบี้ยยังชีพความพิการ
และยังมีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า ระบบประกันสังคม
พนักงานท้องถิ่นลูกจ้าง
และงบสนับสนุนค่าป่วยและค่าพัฒนาศักยภาพอสมอีก
ทั้งหมดนี้ถ้าดูให้ครบวงจร
จะเป็นงบเพื่อดูแลสวัสดิการของประชาชนแบบครบวงจร
และงบประมาณไม่ได้น้อยอย่างที่ท่านได้กล่าว
งบประมาณทั้งหมดนั้นคือ หกแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
ประการต่อมาที่มีการพูดกันมาก
งบสงเคราะห์ศพตามประเพณีนั้น
ก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงนะครับว่า
การตั้งงบประมาณล่วงหน้าสำหรับผู้
จะเสียชีวิตนั้นไม่สามารถคาดการณ์ได้ แล้วก็เราก็ไม่รวยพอที่จะเบิกงบมากองเอาไว้ เผื่อใครจะเสียชีวิตแล้วก็จะมีเงินชดเชยให้
เราจะเบิกงบตามจำนวนผู้ที่เสียชีวิต
จึงมีงบค้างตลอดเวลา ยืนยันนะครับว่างบประมาณปีหกสี่นั้น
ไม่มีค้างเลยแม้แต่รายเดียว งบปีหกห้า
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจจะบอกว่ามีค้าง แปดหมื่นหนึ่งพัน ราย
ก็ยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่ถูกต้อง และเป็นจำนวนเงิน สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
แต่ทั้งนี้งบจำนวนนี้ รัฐบาลไม่ได้เพิกเฉยครับ
อยู่ระหว่างขออนุมัติงบกลางจากท่านนายกรรมตรี
นอกจากนั้นแล้วท่านได้พูดถึงงบสงเคราะห์จัดการศพก็อยากจะกราบเรียนว่า
เมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม นั้น รัฐบาลชุดนี้เองครับ
เป็นรัฐบาลที่ได้อนุมัติเพิ่มค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี
จาก สองพัน บาทขึ้นเป็น สามพัน บาทต่อราย
อกจากนั้นแล้วอยากจะให้ท่านได้หูดูด้วยว่า
ยังมีงบซ่อมบ้านผู้สูงอายุอีกหนึ่งหมื่นหลัง
ในปีงบประมาณปีนี้ งบซ่อมบ้านผู้สูงอายุที่ติดเตียงที่พิการอีก สามพันห้าร้อย หลัง
วันนี้อยากจะกราบเรียนว่า สิ่งที่ ท่านสมาชิกตั้งข้อสังเกตเรื่องของเด็ก
ปัญหาเด็กปัญหาครอบครัวนั้นก็ต้องบอกว่า
วันนี้ประเทศไทยนั้น มี ครอบครัวอยู่สอง ยี่สิบเจ็ดล้านครอบครัว
ใน ยี่สิบเจ็ด ล้านครอบครัวนั้นวันนี้สังคมเรามีปัญหาครับ
จากภัยโควิดจากการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค
จากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทำให้ครอบครัวมีปัญหา
แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ครอบครัวผสมคือ
ลูกฉันลูกเธอลูกเรามีปัญหาหมดประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นก็ต้องกลับเรียนว่าปัญหานี้คงจะหลีกเลี่ยง
ไปไม่พ้นแต่ว่าต้องมีการจัดการอย่างจริงจัง
แต่จะกราบเรียนว่างบประมาณที่ด้านผู้สูงอายุที่ท่านบอกนั้น
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งหลายท่านบอกว่า รัฐบาลนี้
ไม่ได้ทำตามสัญญา ก็บอกเลยเลยนะครับว่าทั้งงบ
เด็กแรกเกิดที่เรามอบนั้น ท่านจะรู้ว่าเราเลือกตั้งตอนปีหกสอง
ปีหกสามมกราคมแล้วก็มีปัญหาโควิดแล้วทั้งปี
ปีหกสี่ก็มีปัญหาโควิดวันนี้หกห้า
เรายังต้องใส่หน้ากาก อภิปรายในสภาอยู่
ต้องยอมรับครับว่าสิ่งที่รัฐบาลนั้นได้ตั้งใจ ว่าจะจัดงบประมาณดูแลผู้สูงอายุทั่วหน้า
งบประมาณที่จะดูแลเด็กแรกเกิดทั่วหน้านั้นมีปัญหา
ถามว่ามีปัญหาจากไหนก็จะกลับเรียนท่านทราบว่า
จริงแล้วเนี่ย งบเด็กแรกเกิดแบบทั่วหน้าเนี่ย
เริ่มต้นเนี่ย มีเด็กที่อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับเนี่ยสี่ล้านหนึ่งแสนคน
รัฐบาลก็บอกว่าในเมื่อตอนนั้นเราไม่มีเงินถ้วนหน้าแล้วก็ต้องให้คนที่จนที่สุดของ
กระบวนการนั้นได้รับเงินไปก่อน ก็มีการจัดสรรให้กับ
ผู้ปกครองของเด็กที่มีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี ก็จะได้เด็กที่รับการสนับสนุน
นั้น สองล้านสามแสนสี่หมื่นหกพัน คน คนที่มีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
ขึ้นไป ก็จะมีประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคน
นั่นคืองบที่ยังไปไม่ทั่วถึง นอกจากนั้นแล้วอยากจะให้ท่านเห็นนะครับ
ว่าที่ทุกท่านได้ถามว่า คณะกรรมการ
เด็กแห่งชาติอนุมัติเมื่อเดือนกันยายน เมื่อกรกฎาคมหกสาม
ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ดูแลคนไทยทั้งประเทศด้วยความรอบครอบ
ปัญหาก็คือมีอยู่ว่า เมื่อ ทั้งโลกติดโควิด
ประเทศไทยมีปัญหาว่าคนติดโควิดกันเยอะ
ก็ต้องบอกว่าเงินฉุกเฉินที่รัฐบาลต้องการจัดการนั้นคือ
แปลงงบ ที่รัฐสภานี้ก็ได้อนุมัติงบนั้นประมาณไปแล้ว
แปลงงบจากที่ไม่จำเป็นมาจ่ายเรื่องโควิดทั้งหมด
อยากจะกราบเรียนว่างบที่มานั้นรัฐบาลใช้เงินทุกบาททุกสตางค์
รักษาชีวิตของคนไทย รักษาให้คนไทยนั้นป่วยน้อยที่สุด

ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนนะครับที่จะได้ดูแลประชาชนในยามที่มีภัยอย่างนี้
ล้านคนคือห้าสิบห้าล้านบัญชี
รวมทุกหมวดค่ารักษาพยาบาล โรงพยาบาลสนาม เงินเยียวยา
ที่ได้ใช้ไปดูแลพี่น้องประชาชนนั้น ได้ใช้ไป หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท

ผมอยากให้ท่านสมาชิกนั้น ผู้ทรงเกียรติได้เปรียบเทียบ
ว่าประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางการแพทย์

ยังไม่สามารถควบคุม ประชาชนเขา ได้ดีเท่ากับประเทศไทย
ประเทศไทยนั้นรัฐบาลเสียใจมากว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นหมื่นราย

ในขณะที่ประเทศที่มีเป็นมหาอำนาจทางการแพทย์นั้นมีผู้เสียชีวิตเกินหนึ่งล้านคน
อัตราส่วนที่เราเสียหายนั้นน้อยกว่าหลายเท่า
แล้วก็ต้องบอกว่าบุญซ้ำกรรมซัดเราก็คาดว่าโควิด
ซ้ำเข้าไปอีก ก็อยากจะบอกว่าเงินที่จะมาดูแลผู้สูงอายุ
แบบครบถ้วนเงินที่ตั้งใจจะมาดูแลเด็ก ให้ครบถ้วนนั้น
ถามว่าเงินสวัสดิการหายไปไหน
วันนี้ต้องกราบเรียนว่า นอกจากที่รัฐบาลใช้เงินไปในการดูแลเรื่อง
รักษาชีวิตของประชาชนอย่างเต็มที่ เท่าไหร่เท่ากัน
รักษาคนไทยไม่ให้เจ็บป่วยเท่าไหร่เท่ากัน
วันนี้รัฐบาลก็มีภารกิจพิเศษคือ ตรึงค่าครองชีพ ให้ต่ำที่สุด

ผมยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนั้นจะไม่สามารถตรึงค่าครองชีพได้ตลอดไป

แต่อยากจะกราบเรียนท่านว่าค่าครองชีพนั้นมีผลกระทบกับคนทุกช่วงวัย
ตั้งแต่เด็กแรกเกิด ยันผู้สูงอายุ
ทุกคนได้ประโยชน์จากมาตรการที่รัฐบาลทำคือ ประหยัดค่าไฟฟ้า
จากเดิมที่ใช้ก๊าซมาปั่นเป็นไฟฟ้า
ราคาก๊าซต้นทุนปั่นไฟนั้นเพิ่มขึ้นไป
รัฐบาลได้เปลี่ยนวิธีการคือเปลี่ยนจากก๊าซนั้นมาเป็นน้ำมันดีเซลปั่นไฟแทน
ก็ทำให้ลดต้นทุน ในการค่าไฟที่ประชาชนจะต้องแบกทั้งประเทศได้
นอกจากนั้นแล้วเรื่องมาตรการประหยัดภาษี
ลดรายได้ของรัฐออกไปก็ช่วยประชาชนนั้นได้ลดค่าใช้จ่ายเรื่อง ค่าไฟฟ้าอีกด้วย
สิ่งที่สำคัญที่รัฐบาลก็ต้องดูแลก็คือเรื่องค่าขนส่งค่าครองชีพต่างๆนั้น
วันนี้ก็อยากจะให้ประชาชนพี่น้องทั้งประเทศได้ได้รับทราบว่า น้ำมันดีเซลราคาแพงขึ้น

รัฐบาลได้นำงบประมาณที่มีอยู่น้อยนิดนั้น
มาดูแล ตรึงค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน
วันนี้คงไม่มีใครทราบแล้วครับว่าราคาน้ำมันดีเซลนั้นเนี่ย
รัฐบาลอุดหนุนลิตรละสิบกว่าบาท
รัฐบาลอุดหนุนถังสิบห้ากิโล
ถังละประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ในขณะที่ ราคาเบนซินในประเทศไทยนั้น ห้าสิบกว่าบาท
แต่ท่านทราบไหมครับว่าวันนี้ราคาน้ำมันเบนซินที่สหรัฐ

มีแหล่งน้ำมันที่มากที่สุดของโลก
ราคาลิตรละหกสิบเจ็ดบาท
แปลงเป็นลิตรแล้วลิตรละหกสิบเจ็ดบาท

เพื่อรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชน

ก็บอกว่า รับฟัง

ไม่เคยคิดที่จะละเมิดคำพูด
หรือผิดสัญญากับพี่น้องประชาชน

ไม่ใช่คำแก้ตัวปีหกสอง

จะมีโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในโลก
ในรอบร้อยสิบปีเกิดขึ้น

แม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็ยังต้องใส่หน้ากากกันอยู่
ไม่เคยมีใครคิดว่าราคาน้ำมัน
ซึ่งเคยอยู่แบโรละหกสิบเหรียญ
วันนี้ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญแล้ว

แต่รัฐบาลนั้นพยายามตรึงทุกอย่าง
เพื่อรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ

ท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพว่า

ทุกอย่างปฏิบัติไปด้วยเหตุด้วยผล
และผมคิดว่าที่เราคุยกันได้ก็เพราะว่า

รัฐบาลก็รักประชาชนรักประเทศ

วันนี้ถ้าเกิดเราไปจับมือทำงานด้วยกัน

ก็ขอความกรุณาทำความเข้าใจกับสิ่งที่รัฐบาล